คุณผู้ชมค่ะจากคู่หวานมาต่อกันที่หนุ่มโสดคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับปีเตอร์คอปเดเรนดอลนะคะไม่ได้ทำเพลงมานานถึงสิบเก้าปี
ล่าสุดปีเตอร์คัมแบ็คแล้วค่ะพร้อมกับซิงเกิ้ลเดี่ยวของเขานะคะ
ที่ทำร่วมกับเพื่อนสนิทอย่างคุณจักรชวินนั่นเองใช่ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะ
ซึ่งพี่ปีเตอร์เล่าให้ฟังนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยร้องเพลงประกอบหนังละครมาก็เยอะ
แต่ไม่เคยทำเพลงของตัวเองแบบจริงจังสักทีนึงประกอบกับช่วงหลังได้ทำรายการท่องเที่ยวกับเพื่อนรักอย่างจักรชวิน
ก็เลยชวนกันมาแต่งเพลงเก็บไว้เป็นโกดังจนถึงเวลาได้ปล่อยของค่ะ
ก็เลยขอประเดิมกับเพลงเท่าฐานซึ่งใช้เวลาเพียงแต่งนะเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้น
แต่เนื้อหาซึ้งมากให้กำลังใจคนที่สิ้นหวังให้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง
คุณผู้ชมก็สามารถหาฟังกันได้ในช่องยูทูปวินเตอร์นะคะ
เพลงเท่าฐานเนี่ยใช้เวลาแต่งดนตรีนานเท่าไหร่นะจ๊ะ ประมาณสิบนาทีครับ
อาจจะแบบว่ารู้สึกเหมือนว่าเราตันเราอยู่ตรงนี้แล้วมันไปไหนไม่ได้
เราแบบว่าทุกอย่างเนี่ยมันลุกเป็นไฟแบบเผามอดไปหมดเป็นเพลงที่เราอยากจะบอกทุกคนว่า
คุณจริงแล้วเนี่ยอย่าหยุดเดินถ้าคุณเดินไปข้างหน้าอยู่เรื่อยเนี่ย
คุณจะสามารถผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้
คืนมาใหม่ แล้วฟื้นคืนมาใหม่ ที่เท่าทาง เพลงก็เพราะคนก็หล่อนะไม่รู้จะ โฟกัสอะไรดี ค่ะ
อะไหนได้เจอพี่ปีเตอร์แล้วนะคะขอถามถึงบทบาทคุณพ่อลูกสอง
ตอนนี้ค่ะเจ้าตัวให้สิทธิ์ขาดในการดูแลกับอดีตภรรยาคุณพลอยพลอยพันธ์
ส่งเสียลูกตามเหมาะสมสำหรับเรื่องความรักนะคะ
หลังจากผ่านมรสุมชีวิตนับครั้งไม่ถ้วนรวมไปถึงการสูญเสียน้องชายเมื่อปีที่แล้ว
เลยทำให้มุมมองการใช้ชีวิตของปีเตอร์เปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นเพลย์บอยตอนนี้ขอเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
มากกว่าการตามหาผู้หญิงใหม่ ส่วนการแสดงที่พักหลังมีเลิฟซีนบ่อยๆ เจ้าตัวปล่อยฟรี
แต่ก็ให้เกียรตินักแสดงร่วมทุกครั้งนะคะ ได้ดรล่องชาติไปเป็นแฟน ก็จริงๆแล้วมันมันก็เป็นเอ่อไม่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้แหละครับแต่ว่าไหนๆมันรับมาแล้วมันก็ต้องเล่นให้เต็มที่ มีความยากไหมคะเนื่องจากภาพในจอมันก็จะดูแบบอืม เอ่อไม่รู้
จุดเปลี่ยนสำหรับผมผมเปลี่ยนความคิดตอนนั้นว่า
อะไรที่เราอยากทำเราควรจะหาเวลาทำ เออบางคนมีความสุขกับเรื่องความรักแต่บางคนก็มีความสุข enjoy กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่